สวัสดีค่ะ บันเทิง ไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดี ค่ะ
เจอกับเราสองสาวเช่นเคยค่ะเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ
อยู่เป็นเพื่อนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ ดึกแบบนี้ที่ฉันพาคุณผู้ชมไปหาอะไรกินหน่อยดีกว่า
อะไรกินที่ว่านี่ก็คือโจ๊กร้อนมาแบบเละเลยทีเดียว

คือที่ว่านี้นะคะเขาปรุงให้เสิร์ฟโดยเฉพาะเลยนะคะ
ถ้วยนี้ยกให้สาวมิ้งเลยนะคะ

โซเชียลในทวิตเตอร์นี่แหละคุณเรียกได้ว่าตั้งแต่เมื่อคืนยาวมาจนถึงช่วงสายนะคะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง
พร้อมข้อความแบบดุเด็ดเผ็ดมันชนิดที่ว่าคนที่โดนด่าเนี่ยคงไม่อยากจะอ่านสักเท่าไหร่นะคะ
คือชาวเน็ตพากันโจมตีบอกว่าการที่ออกมาชี้แจงแล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันไม่แฟร์ป้ามิ้ง
มันไม่แฟร์กับชื่อเสียงของกัปตันชนลทรดาราวัยรุ่นที่กำลังรุ่งหรือเปล่า
แล้วก็โดนด่าไปเสียหายยับเยินก่อนหน้านี้ที่บอกว่ากัปตันใหม่แมนไม่มีความรับผิดชอบครอบครัวไม่ดี

คราวนี้ชาวเน็ตทีนี้เขาบอกว่าเลยนะทีใครทีมัน

แล้วก็พากันตั้งข้อสังเกตด้วยว่าเอาจริงมิ้งอาจจะไม่ท้องตั้งแต่แรกก็ได้
และมักจะใช้มุกแบบนี้ทำลายแฟนเก่า
คือหลายคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์บางคนที่บอกว่า
รู้จักคนนี้เพื่อนของเพื่อนของเพื่อนก็เคยโดนมาแบบนี้เหมือนกัน
บางคนนะคุณถึงกับนับเลยว่า
นับไปนับมานะที่เธอลงในอินสตราแกรมเนี่ยเกือบห้าสิบตัว
โกยเงินมหาศาลเลยทีเดียว
เรียกได้ว่างานนี้คือทนความเสียใจทนข่าวด้านลบอยู่พักหนึ่ง
แต่ว่าเธอก็มีแต่ได้กับได้อันนี้ชาวเน็ตวิภาควิจารณ์มาแบบนั้นนะคุณ

และยิ่งการสารภาพว่าเธอมีเหตุผลบางอย่าง
ก็เลยนำผลตรวจปัสสาวะของคนรู้จักที่กำลังท้องเนี่ยเอาไปใช้
คราวนี้ก็ถูกวิจารณ์หนักอีกว่าโอ้โห นี่มันมหากราบความโป๊ะนะ
คือถ้าเธอเอาปัสสาวะตัวเองไปตรวจเนี่ยอาจจะไม่ได้โดนวิพากษ์วิจารณ์เละขนาดนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวลือในธรรมนองที่ว่า
หญิงตั้งคันเจ้าของผลตรวจเนี่ยเคยไปสารภาพกับครอบครัวของกัปตันมาแล้วด้วยเช่นกันนะคะ
ขนาดเพจวงล็อกชื่อดังคุณความเป็นวงล็อกก็ไม่ขอมองข้ามเรื่องนี้
อยากรู้เรื่องรู้ราวกับเขาด้วยเหมือนกัน
ยังต้องโอ้โหพลิกลิ้นออกมาขอโทษด้วยการโพสต์
ข้อความว่าบอมเรโทสเปคในฐานะคนที่โพสต์ข้อความนั้นออกมานะ
ขอโทษคุณกัปตันและแฟนของเขาทุกท่านครับผมขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
สมาชิกวงท่านอื่นแอดมินและทีมงานคนอื่นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งสิ้นครับ
ขอโทษที่แสดงความคิดเห็นที่รุนแรงและทำให้เกิดผลในลักษณะนี้
คือเอาจริงไม่ได้มีแค่เพจวงล็อกนี้นะคุณที่ออกมาขอโทษ
บางคนบางคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าแล้วก่อนหน้านี้ที่ด่ากัปตันไป
ฉันจะทำยังไงดีฉันต้องไปขอโทษเขาตรงไหนนะฮะ
ส่วนกัปตันเองตั้งแต่เผลอมือลั่นทวิตแฮชแท็กไปว่ามิ้งโป๊ะแตกเนี่ย
ยังไม่มีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลนะพบว่าในอินสตราแกรมส่วนตัวของกัปตัน
โพสต์ภาพล่าสุดเนี่ยสิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
มีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเพียบ บางคนบางข้อความก็บอกว่านี่คงเป็นบทเรียนที่แสนแพงของดาราหนุ่มเช่นกัน
ที่แสนแพงที่ว่านี่คือเกือบต้องจ่ายด้วยอนาคตของตัวเขาเองในวงการบันเทิงนั่นเองนะคะ อืม อืม
แต่ก็มีรูปภาพของกัปตันออกมาเหมือนกันนะครับโพสต์อยู่ในทวิตเตอร์หลายคนมี
การแชร์ที่กัปตันได้เดินทางไปทำบุญที่วัดป่า ใช่ค่ะ ใช่จังหวัดเลย
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นการทำบุญให้กับเรื่องของข่าวที่มีว่า
เทราทอเนี่ยออกมาพูดอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะใช่ค่ะ